ช่วงนี้ขอถามชาวบ้านอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีกันหน่อย
เคยได้ยินชื่อพระมาณิชย์กันบ้างไหมคะ
พระมานิดนี่ชื่อเสียงเขาโด่งดังพอสมควรเลยนะ
ทั้งในเฟซบุ๊กแล้วก็การบอกเล่าปากต่อปาก
มานิดคนนี้เขาบอกว่าเก่งมากเลยนะ
รักษาโรคให้ชาวบ้านได้โดยเฉพาะโรคสะเก็ดเงิน
ใครที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมาหาพระมาณิชย์ได้เลย

ชาวบ้านเนี่ยแห่มากันอุ้ยแล้วเก็บค่ารักษาแพงด้วย
แห่มารักษากันนะคะสุดท้ายแล้วนอกจากจะรักษาไม่หาย

แล้วค่ารักษาที่เก็บเก็บไปกลายเป็นว่าชาวบ้านบางคนเนี่ย
จ่ายเงินค่ารักษาจนหมดเนื้อหมดตัวกลับบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำ
ผู้ชายคนนึงเขารู้ข่าวเขาบอกทนไม่ได้อะ
แบบนี้เป็นพระจริงหรือเปล่ามาเอาเปรียบประชาชนแบบนี้ได้ยังไง
บุกไปต่อยพระมานิดถึงกุฏิเลยค่ะ
บุกขึ้นกุฏิเลยนะคะเนี่ยเป็นร่องรอยการต่อสู้ที่อยู่ในกุฏิของพระมานิตนาควโรวัยสามสิบเจ็ดปี
อยู่ในวัดหินศรีสุวรรณารามนะคะที่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

มีบาดแผลอยู่ที่ข้อศอกข้างซ้ายนะคะต้องเย็บเก้าเข็ม
แล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีขวานเปื้อนเลือดหนึ่งด้ามยาวหนึ่งศอกตกอยู่ด้วย
คนก่อเหตุนะคะชื่อว่านายเอกรินคงมิยาอายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์

คืนนั้นก็กำลังพักผ่อนอยู่ในกุฏิ
อยู่นายเอกรินบุกเข้ามา

ตรงเข้ามาชกที่ใบหน้าอัตมาแล้วก็ลำตัวของอัตมาหลายครั้ง
อาตมาก็พยายามต่อสู้นะ
แล้วพระแล้วเอ่อนายเอกรินเนี่ย
ก็หันไปคว้าขวานของอัตมาที่เก็บเอาไว้ใต้ที่นอน
พระมาณิชเก็บขวานไว้ใต้ที่นอนนะคะ
นายเอกรินเนี่ยเหลือไปเห็นแหละก็เลยไปคว้าขวานออกมา

เลยเป็นการยื้อแย่งขวานกันค่ะ
ที่ได้รับบาดแผลที่ศอกซ้ายก็มาจากตอนยื้อแย่งขวานนี่แหละ
แล้วทีนี้พอได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมากขึ้นเนี่ย
พระสงฆ์ในวัดก็จะเข้ามาห้ามปรามกัน

สาเหตุที่ถูกทำร้ายคิดว่า
นายเอกรินคงจะเข้าใจผิดว่าอัตมาไปหลอกลวงชาวบ้าน
ยืนยันเลยว่าอัตมาไม่ได้หลอกลวงนะอัตมาถูกใส่ร้าย

ส่วนนายเอกรินฟังเรื่องของนายเอกรินบ้างเขาบอก
ผมทนไม่ไหวแล้วไม่พอใจอย่างหนักเลยที่พระมานิดเนี่ย
อวดอ้างสรรพคุณลงโซเชียลมีเดียบอกว่าตัวเองรักษาโรคสะเก็ดเงินได้อย่างนั้นอย่างนี้
จนมีชาวบ้านญาติโยมเขาหลงเชื่อมารักษาแล้วก็สูญเสียเงิน
เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ไม่เห็นมีใครหายสักคน
เกรงว่าจะทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
จะเข้าไปพูดคุยกับพระมานิดให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้
สุดท้ายเกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันขึ้น
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้คว้าขวานจะมาฟันพระมานิดนะ
เพียงแต่พระมาณิชย์ถูกขวานบาดระหว่างแย่งเท่านั้น
ครั้งมากแล้วพวกก็บอกอีกแล้วแล้วไปเห็นคนป่วยเรื่องเรื่องที่โมโหเนี่ย อืมอ่าเรื่องที่โมโหคนป่วย

ไปดูสภาพเราเข้ามาได้ไงกันวะเนี่ยอืม

แล้วเขาคิดค่ารักษาไหม คิดครับเรียกเรียกเรียก
ร้องก่อนด้วยแล้วก็จะเรียกเพิ่มอีกแล้วเห็นฝ่ายก่อนผมก็หยิบแล้วฝ่ายเขา
ผมไม่หยิบได้เลยก็ต้องฝันผม อืม ที่ไปแล้วตอนไปตอนมา
ก็ โดนเอง อ่าไอ้เรื่องหลอกลวงอะไรยังไงตอนนี้เนี่ยยังไม่
รู้แต่ที่แน่เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายเอกรินทำ
นะคะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาคือบุกรุกเคหสถานแล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
ซึ่งนายเอกรินก็ยินดีชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้พระมานิตไปห้าพันบาท
ทีนี้ประเด็นที่ต้องมาดูต้องมาแจกแจงกันก็คือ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
วัดเลยค่ะพอไปถึงพระมาณิชย์เริ่มรักษาเลยนะคะ
เริ่มด้วยการให้อาบน้ำมนต์แล้วก็ตำยาสมุนไพร

ครับผมคล้ายโดนของโดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นมาหรือยังไง

หายไม่หายก็ภายในประมาณสองสามวันเดี๋ยวรู้เขาบอกครับ
ทีนี้ไปไปมาถึงผมมาถึงเขาก็ตำลากไม้อะไร แล้วก็อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์จน ทั่วร่างกายผมแล้วก็เอายาเอายาตำรากไม้มา มาประคบอะครับ
พอผมทายาเขาเข้าไปแขนผมแขนผมบวมเท่ากับขาเลยครับ
วมทั้งทั้งเน่าทั้งเหม็น ทีนี้ผมบอกว่าให้อาบน้ำไหม
เขาบอกว่าไม่ให้อาบเขาบอกว่ามันเปลืองยา

ทีนี้ค่ะพอทายาเสร็จนะคะ
พระมาณิชย์ก็เรียกค่ารักษา สามพันห้าร้อย บาทคุณผู้ชม
แต่พอจ่ายไปให้หนึ่งวันพระมาณิชย์คือเงียบหายไปเลย
นี่ค่ะ แล้วก็ได้ไปเจอกับคนป่วยที่เคยรักษากับพระมานิตมาก่อนนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถูกหลอกแล้วเพราะว่าเขาเคยถูกหลอกมาก่อน
ทีนี้ก็เลยต้องไปพักอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านของนางสำลีทองหวี
เป็นแม่ของท่านเจ้าอาวาสนะคะไปขออยู่ชั่วคราว
เพราะจ่ายเงินค่ารักษาไปทั้งสามพันห้าร้อยบาทไม่เหลือเงินแล้วอะค่ะ

ส่วนอาการตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะ
แต่มันดีขึ้นจากการที่ไปล้างแผลแล้วก็ไปทายาแผนปัจจุบันนะคะ
ทางด้านของนางสำลีผู้ที่ให้พักอาศัยนะคะ
ก็บอกว่าพระมานิดเนี่ยอยู่ที่วัดได้แค่สองเดือนนะ
ก่อนหน้านี้เคยบวชเป็นเนรที่วัดนี้แหละ
แต่ว่าถูกชาวบ้านไล่ให้พ้นวัดเพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
พอกลับมาที่วัดนี้กลายเป็นว่าอ้าวมาโฆษณารับรักษาคนป่วย
เรียกรับเงินตั้งแต่ สามพัน ถึง สองหมื่น บาทเลยนะคุณผู้ชม
ถึงสองหมื่นอะคนป่วยก็หมดเนื้อหมดตัวกันมาหลายรายนะคะ
ก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
คณะกรรมการวัด เจ้าอาวาสวัดเคยเชิญให้พระมานิตออกไปจากวัด
แต่ไม่ยอมไปนะคะ นอกจากนี้เนี่ยที่ผ่านมาพระมานิตไม่เคยทำกิจของสงฆ์เลย
ตอนเช้าขับรถออกจากวัด กลับมาตอนเย็นไม่รู้ว่าไปไหนไปทำอะไร
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยค่ะ
ก็พอเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยางหัก
มาก็มาตรวจสอบอะค่ะตรวจสอบตรวจปัสสาวะพระมาณิชก่อนเลย
ก็ไม่พบว่ามีสารเสพติดนะคะแต่ที่แน่แน่เนี่ยก็คือบอกเลยว่าพระมานิดน่ะ
ไม่มีใบประกอบวิชาชีพด้านแพทย์แผนไทยการรักษาให้คนอื่นแบบนี้
โดยที่ไม่มีใบประกอบเนี่ยถือว่ามีความผิด
ส่วนนายสิทธิชัยจันแพงรักษาการสาธารณสุขอำเภอปากท่อ

สั่งพระมานิดแล้วว่าให้หยุดการรักษาซะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวยาพระมานิดไปตรวจสอบด้วยว่าไอ้ยาที่เอามาตำตำ
ซึ่งตัวยาที่ว่าเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าคนที่เคยผ่านการรักษามาก่อนเนี่ย
บอกว่าพระมณิษฐ์จะเอาขี้กระต่ายภูคาวเสลดพังพรแล้วก็ว่านอีกหลายชนิด
น้ำมันแล้วก็น้ำมนต์เอามาผสมกันตำให้พอหยาบ
แล้วเอาไปพอกแผลที่เป็นสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วย
สรุปก็คืออาการหนักกว่าเดิมนะคะ
เหมือนที่เขาบอกจากที่พอทาไปปุ๊บแขนเนี่ยบวมเท่าขาเลย
คือมันอาจจะติดเชื้อหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ
อันตรายนะคะเรื่องของอาการเจ็บป่วยแบบนี้นะ
ถ้าเกิดไปรักษายังไม่ถูกต้องนะคะ